ไปที่จังหวัดนครปฐมนี่ครับผู้ชายสองคนกำลังจะล้างรถก็อยากให้น้ำแรงแรง
ครับ นะครับก็จะไปเปิดเครื่องปั๊มน้ำ ไฟรั่วตายทั้งคู่ โอ้ย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะโอ้ ครับ นอนข้างกันเลย
ที่เกิดเหตุในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับถนนสาธารณะหมู่สิบตำบลบางไซป่า
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกู้ภัยมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมครับ
เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกไฟช็อตเสียชีวิต
จากการตรวจสอบนะครับพบศพนายสุภกรทองยศอายุ ยี่สิบสาม ปี
กางเกงขาสั้นสีขาวไม่ได้สวมเสื้อแล้วก็เด็กชายนะฮะ
โอ้โหยังเด็กชายอยู่เลยเด็กชายธนัดชนผู้ยิ้มอายุสิบสี่ปี
สวมกางเกงนะครับสีดำเสื้อสีแดงแขนสั้นทั้งสองคนนอนหงายอยู่บนพื้น
บนหน้าอกมีสายไฟปั๊มฉีดน้ำครับพาดอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้น่าเวทนา
เบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
จะใช้ปั๊มน้ำเนี่ยเพื่อล้างรถแล้วไฟมันรั่ว
ถูกช็อตจนเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะต้องระวังนะครับ
ช่วงนี้นะครับ โอ้ โหเรื่องของน้ำเนี่ยกับไฟเนี่ยนะครับ อื ม ค่ะ